คุณผู้ชมมันถึงยุคนี้สมัยนี้แล้วใช่ไหม
รายงานข่าวน้ำท่วมกันมาตลอดต่อเนื่อง
แล้วก็ไม่คิดนะว่าเหตุการณ์ที่คุณผู้ชมจะได้ดูต่อไปนี้
มันเกิดขึ้นแล้ว เหตุการณ์อะไรครับ

ไม่ได้ฟังผิดพูดจริงๆค่ะ

ตกลงนี่เป็นเส้นทางอะไรกันแน่ถนนหรือว่าคลอง

อันดับแรกถ้าเกิดรถวิ่งได้ถนนแหละ

แต่เรือมาวิ่งด้วยเพราะว่าน้ำมันท่วมขนาดนี้แล้วเรือตัดหน้ารถอะ

เขียนว่าน้ำท่วมอุบลเรือปาดหน้ารถ

พอสวนเลนอยู่น้ำก็ท่วมสูงเป็นคลื่นเลยอะ
เรือหางยาวผ่านหน้าไปแบบนี้
เจ้าของคลิปยังงงอะเอ้าโชคดีนะเนี่ยไม่เกิดอุบัติเหตุนะคะคุณผู้ชม

ถ้าเกิดอุบัติเหตุขึ้นมามันต้องใช้กฎหมายทางบกทางน้ำนะ
เออใช่ใช่ต้องใช้ ทางบกแหละเพราะว่าเป็นถนนใช่ไหม มัน มันต้องยังไงนะ
เออแต่ก็แต่ก็บางคนก็บอกว่าครั้งแรกครั้งครั้งแรกในชีวิตเลย
เห็นเรือปาดหน้ารถแบบนี้
เอาข่าวนี้มาให้ดูจริงหลายพื้นที่น้ำก็ยังสูงอยู่นะคะ
ยังไงก็ตามจะใช้รถใช้ถนนใช้เรือ
ก็ต้องเพิ่มความระมัดระวังกันด้วย
หลายพื้นที่บอกว่าเจอสถานการณ์น้ำมาเป็นเดือนๆแล้ว
เป็นกำลังใจให้กับผู้ที่ประสบภัยน้ำท่วม
ขอให้น้ำลดลงเร็วๆนะคะ